คุณผู้ชมค่ะพอพูดถึงเรื่องตัวประกันเนี่ย

นี่เป็นตัวประกันเซตแรกเลยนะ

แล้วทีนี้คมกริจชมบัว
ลูกของคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
คือข่าวเรื่องที่ฮามาสจะปล่อยตัวประกันเนี่ย

ทีนี้มันมีข่าวออกมาว่าจะปล่อยอีก

จะต้องได้รับการปล่อยตัวรอบนี้นั่นแหละ

นักข่าวไปที่บ้านของคุณพ่อ
อยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปเจอกับ

ยังคิดถึงยังส่งกำลังใจให้ลูกผ่านรูปถ่ายจริงครอบครัวชมบัวของเราเนี่ย
ด้วยความหวังเลยนะที่ผ่านมานะเปิดไทยรัฐทีวีดูทั้งเช้าทั้งเที่ยง
ทั้งไทยรัฐนิวโชว์คือดูตลอด แต่ยังไม่เห็นรายงานข่าวว่าเจอร่างของคมกริชชมบัว ครับ
เท่ากับอะไรไม่เจอร่างเท่ากับยังรอดเท่ากับยังปลอดภัย
เชื่อมั่นแบบนั้นแล้วเราก็คุยคือนอกจากคุยกับคุณพ่อแล้วเนี่ย
ก็คุยกับคุณแม่ด้วยคุณแม่คุณแม่พรทิพย์แม่ก็เริ่มมีสีหน้าสีตาดีขึ้นนั้นนะคะ
บอกว่าพอแม่รู้ข่าวนะว่าฮามาสเตรียมปล่อยตัวประกัน ห้าสิบ คนเนี่ย
แม่มั่นใจลูกชายแม่คมกริตต้องอยู่ในชุดนี้ด้วยเพราะว่าคมกริตโดนจับเป็นชุดแรกเลย
ยกมือไหว้แบบนี้เพราะอะไรอยากให้รัฐบาลช่วยติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือค่ะ
ลูกเป็นคนแรก มีเป็นชุดแรกใช่ไหม จ้ะ
แม่ก็วอนวอนให้เขา รัฐบาลช่วยให้ได้จ้ะ แม่ก็วอนให้รัฐบาลช่วยให้ได้จ้ะยกมือไหว้แบบนี้
ครอบครัวชมบัวเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยนะจะจัดพิธีบวชให้กับลูกชาย

เป็นสิริมงคลแล้วก็เหมือนกับการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วย
ยังเฝ้ารออย่างมีความหวังนะคะ